คุณผู้ชมครับกลับมาที่บ้านเรามาดูเหตุสลดนี้ฮะ
ทารกวัยเพียง สิบเก้า วัน ถูกสุนัขจรจัดกัดขย่ำจนบาดเจ็บสาหัส

ยังเล็กมากฮะหมอต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชครับ
นี่ที่ห้องฉุกเฉินตึกอุบัติเหตุโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
อาสาสมัครของมูลที่ใต้เต็กตึงเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
นำร่างโชคเลือดของทารกเพศหญิงอายุแค่สิบเก้าวันนะครับ
ส่งให้กับคุณหมอและก็เจ้าหน้าที่ของห้องฉุกเฉิน

โดยทารกมีบาดแผลเวอะหวะที่กกหูทั้งสองข้างหน้าผากจมูกแก้มทั้งสองข้างเลยคุณ
ใบหูคางแล้วก็ที่คอนะครับเป็นแผลจากคมเขี้ยวแล้วก็ฟันของสุนัขจำนวนกว่า ยี่สิบ แผลคุณ
เด็กยังมีสติอยู่นะครับร้องไห้จ้าด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลา
คุณแม่วัยสิบแปดปีของทารกน้อยให้ข้อมูลกับคุณหมอประจำห้องฉุกเฉิน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ให้ลูกนอนในเปรย์ใต้ถุนบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านแบบครึ่งปูนครึ่งไม้ใต้ถุนสูง
ก็แขวนเปรย์ไว้ให้เด็กได้นอนจนเด็กหลับไป
แม่ก็เลยเดินไปล้างจานที่หลังบ้าน
ห่างจากลูกประมาณสิบนาทีเท่านั้นเองนะครับ
ได้ยินเสียงร้องของลูกรีบวิ่งมาดู
เห็นสุนัขตัวหนึ่งลักษณะผอมโซกำลังกัดขย่ำลูกอยู่พอดี
ซึ่งสุนัขก็เลยวิ่งหนีไปนะครับ

ลูกสาวร่างโชคไปด้วยเลือด

แจ้งอาสาสมัครของมูลที่ใต้เต็กตึง

โดยแม่ของทารกน้อยระบุนะครับว่า

คุณหมอได้นำตัวเข้าห้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน
อาการยังไม่พ้นขีดอันตราย

ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะยังไงก็ขอให้น้องปลอดภัยนะคะ